ท่านผู้ชมครับตำรวจที่นครศรีธรรมราชกำลังตามตัวผู้ชายคนนี้อยู่นะครับ
อยู่ริมถนนสายนครศรีธรรมราชปากพนัง
ผู้ชายคนนี้ฮะ แต่งตัวเหมือนกับลักษณะพนักงานร้านขายไก่ย่างยี่ห้อหนึ่ง
มีผ้ากันเปื้อนด้วยทำทีเป็นเลือกดูทองขอดูเส้นนู้นเส้นนี้
พอพนักงานที่ร้านที่เป็นผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาเอามาให้นะครับ
เป็นทองน้ำหนักสองบาทสองเส้นนะมูลค่าก็เกือบแสนกว่าบาท
แสนหนึ่งได้นะครับแล้วก็ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ เอาทองไปเลย
นี่ตรงนี้ฮะ แล้วพนักงานเขาเห็นปืนเขาก็วิ่งหลบหลังร้านก่อน
แต่พอจะออกออกไม่ได้ครับเพราะว่าประตูนี้เป็นประตูอัตโนมัติ
นะพอลูกค้ามาปุ๊บมันล็อกปั๊บ แล้วถ้าจะออกเนี่ยคือเขาต้องกด
ให้ใช่ไหมฮะ ก็ดึงร้านทองก็จะเป็นแบบนี้เพื่อความปลอดภัย
นี่พนักงานเขาเขาหลบไปหลังร้านก่อนนะเพราะมันมีปืนมันออกไม่ได้ครับ
สุดท้ายมันก็พยายามออกจนได้ถึงขั้นเอาปืนยิงใส่ประตูกระจกเลยนะฮะ
จนกระจกนี่แบบแตกนี่ของหล่นแล้วไหมของหล่นแบบรีบไงรีบ
นะกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะมาอะไรจะมานะครับ ยิงจนกระจกแตกอะปึ้งออกไป
ย้อนกลับมาอีกฮะ กุญแจรถตกเอาไว้ครับ นี่มีกระป๋องกระเป๋าอะไรทิ้งไว้นี่ไป
แล้วก็วิ่งไปเอาจักรยานยนต์ที่จอดอยู่นะครับคันนี้ครับ
คันสีขาวคันนี้นะฮะแล้วก็ขี่หลบหนีไป
ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ ขี่หลบหนีไปตามเส้นทางต่าง นะฮะ
มีชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงข้ามร้านทองเนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยนะครับ
เขาเห็นแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ต้องเตือนกันว่าอย่าออกไป
ใช่ค่ะ เพราะมันมีปืนนะครับตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีนะครับ

ขับย้อนสอนไปทางอำเภอปากพนังนะฮะ
ผ่านถนนหลายเส้นเดี๋ยวถ้ามีก็ค่อยดูกันไปนะ
คนร้ายมันก็ขี่ของมันไปนะครับไปถนนหลายเส้นทีเดียวนะครับ
ก็จะจับภาพเอาไว้ได้หมดนะฮะที่เราทำลูกศรเอาไว้นะครับ
เจ้าของห้างทองซีกวงกรุ๊ปนะครับบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คนร้ายก็หลบหนีไปอย่างเนี้ยนะครับ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้วันนี้ต้องปิดร้านหนึ่งวัน
เพื่อซ่อมประตูกระจกก่อนนะครับแล้วก็ให้พนักงานขายสองคนเนี่ย
พักไปก่อนเพราะว่ายังตกใจนะครับ
ที่ร้านไม่ได้ทำประกันภัยอะไรไว้เลยนะครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วส่วนใหญ่ที่เปิดเนี่ยคือเพื่อรับจำนำทองนะครับ
ก็ยังโชคดีที่ทุกคนเนี่ยปลอดภัย
จากนี้ไปคงต้องวางแผนป้องกันให้แน่นหนารัดกลุ่มมากขึ้น
คิดว่าอาจจะต้อง ปรับ ปรับเอ่อ เวลาปิดเปิดอาจจะต้องให้มัน เร็วกว่านี้
ซึ่งก็อาจจะคิดว่าอาจจะต้องจางย่าม แต่จางย่ามนี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายเพราะว่า
เคยเห็นข้าวหลายครั้งว่าย่ามาคือคนที่จะต้องสูญเสียอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ฝั่งนี้ทั้งหมดห้าโมงเย็นปิดหมดเลยจ้ะ
ทราบข่าวเช้านี้เป็นไงบ้าง
เมื่อคืน ใช้อาวุธปืนด้วยยิง
ยิงเห็นว่ายิง ตามที่พี่ดูไลฟ์นะเห็นเขาบอกว่า
กระจกกระจกอะไรแตกหมดเลยประตูนี่แตกหมดเลยค่ะ ปลอกกระสุนตกอยู่ด้วย ค่ะ เราเองเห็นเหตุแบบนี้ตกใจไหมรู้สึกกลัวไหมใน
ตอนนี้ตำรวจก็แกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตามถนนที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

ไก่ย่างตามชุดที่คนร้ายใส่อะที่คาดว่าอาจจะเป็นพนักงานที่ทำงาน
ว่าเคยลาออกไปหรือเปล่าหรืออาจจะแต่งชุดเพื่ออำพลางก็เป็นได้
ที่สำคัญถ้าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านที่เห็นชัดเจนที่สุดนะฮะในร้านทองเนี่ย
ชุดที่คนร้ายใส่เจ้าหน้าที่บอกว่าคือทั้งเสื้อกางเกงรองเท้ามันเป็นยี่ห้อแบรนด์เนม ค่ะ
แล้วปืนที่ใช้ที่ชักออกมาเนี่ยเป็นปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์สีทอง ซึ่งถือว่ามีราคาแพง
แล้วเป็นปืนจริงนะครับเพราะว่ายิงประตูกระจก
นั่นแสดงว่าต้องเป็นคนมีฐานะ อาจเป็นพวกติดหนี้พนัน
หรือว่าเล่นพนันออนไลน์อะไรพวกนี้แล้วแบบโอ้โหเข้าตาจนต้องการเงิน
ก็เลยนี่ฮะก่อเหตุมาจี้ชิงทอง ยังตามจับอยู่นะครับตอนนี้ ค่ะ